ใครใช้รถไฟฟ้าสายสีสายสีเขียวนะครับส่วนต่อขยายที่สองก็คือ
ช่วงแบริ่งสมุทรปราการหมอชิดสะพานใหม่คูคตต้องฟังไว้เลย
ปีหน้าเขาจะเริ่มเก็บค่าโดยสารแล้วนะมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ครับ
แต่มาเรื่องอีกวาน่ากันก่อนคุณผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้เร่งด่วนเลย
โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกประกาศห้ามนำเข้าอีกัวน่าทุกชนิดในสกุลอีกัวน่าเข้าประเทศครับ
เพื่อเป็นการควบคุมจำนวนอีกัวน่าชนิดพันธุ์ต่างถิ่น
หลังจากที่พบอีกัวน่าจำนวนมากในพื้นที่ธรรมชาติของจังหวัดลพบุรี
แล้วมันไปกัดกินพืชผลการเกษตรของประชาชนแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
กระทบสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศครับ

เนื่องจากว่าอีกวาน่าเนี่ยเป็นสัตว์ต่างถิ่นไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย
และเพื่อป้องกันการขยายพันธุ์เพิ่มในธรรมชาติ
จึงกำหนดให้อีกวาน่าเป็นสัตว์ป่าควบคุม
ไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าประเทศอีกต่อไปนะครับ
ก็เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีการลดจำนวนการขยายพันธุ์ของอีกัวน่าลงไปนะครับ
ส่วนเรื่องนี้กระทบกับผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างอาจารย์ชัชชา
ติเผยว่าทางกรุงเทพมีกำหนดเริ่มจัดเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่สองช่วงแบริ่งสมุทรปราการและช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
อัตรา สิบห้า บาทตลอดสายครับ
ในช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้า
ที่ไม่ได้อยู่ในช่วงกรอบช่วงเวลาของข้อพิพาท
เพื่อทำให้หนี้ค่าจ้างเดินรถไม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ
จึงได้เสนอไปยังกระทรวงคมนาคม

และให้เอกชนติดตั้งระบบหัวอ่านจัดเก็บค่าโดยสารแล้วเช่นกันครับ
ก่อนจะเก็บค่าโดยสารจริงนะครับ
และใครที่เตรียมใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับก็จะได้ใช้ฟรีหนึ่งเดือนเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยบ่ายสามโมงครับโดยจะเป็นการทดสอบการเดินรถเสมือนจริงให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการตลอดสายครบทั้งสามสิบสถานีตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีไปจนถึงสถานีมีนบุรีครับ ช่วงทดสอบบริการเนี่ยคุณผู้ชมสัปดาห์แรกเขาจะเปิดให้บริการหกโมงเช้าไปถึงสองทุ่มครับ
ถัดมาสัปดาห์ที่สองเขาจะขยายไป ปิดบริการตอนสี่ทุ่มและสัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปเนี่ยจะเปิดไปถึงเที่ยงคืนเลยยาวๆไปโดยความถี่ในการปล่อยรถเขาจะปล่อยขบวนทุกๆสิบนาทีครับชั่วโมงเร่งด่วนก็จะทุกๆห้านาที และหลังจากวันที่สิบแปดธันวาคมเป็นต้นไปเขาถึงจะเริ่มเก็บค่าโดยสารเริ่มต้นที่สิบห้าบาทและ
ไปสิ้นสุดที่ สี่สิบห้า บาทครับ